เตือนกันหน่อยนะครับเรื่องของการทิ้งทรัพย์สินไว้ในรถนะครับ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดเหตุ
โจรทุบรถแล้วก็เอาทรัพย์สินภายในรถของคุณลุงท่านนี้ไป
พกทรัพย์สินไว้โดยเฉพาะพระเครื่องแล้วก็เงินสดนะครับ
ตำรวจสพสารพีเข้าตรวจสอบเหตุรถยนต์ถูกทุบกระจก
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินภายในรถไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าวัดป่างิ้ว
ตำบลท่าวังตานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
รถที่ถูกทุบเป็นกระบะอิซูซุทะเบียนผอพึ่งขอไข่หนึ่งสามสามหกเชียงใหม่
โดยมีคุณลุงครึ่งสมัยอุตสาหะอายุหกสิบสามปี

และเขาเป็นอดีตนายปรายศนีย์นะครับ
แล้วก็หลังจากที่เกษียณมาแล้วก็หันมาปฏิบัติธรรม
ก็เลยเข้าออกวัดแห่งนี้บ่อยนะครับ
ตอนที่ตำรวจไปเนี่ยก็มีทั้งพระมีทั้งโยมมีทั้งผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
ก็รอให้ข้อมูลกับตำรวจอยู่
นายครึ่งสมัยบอกกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
จอดรถทิ้งไว้แล้วก็ไปซื้ออาหารที่ตลาดนัดป่างิ้ว
ซึ่งอยู่บริเวณถนนข้างวัดนะครับ
แล้วก็ไปทำธุระสักชั่วโมงหนึ่ง

ต่อมาทางแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ขายลอตเตอรี่อยู่ใกล้แถวนี้

เห็นรถมีร่องรอยของกระจกแตก
ก็เลยไปแจ้งกับเจ้าอาวาสวัดให้ทราบ
แล้วก็ออกตามหาเจ้าของรถอยู่นานนะฮะ
จนกระทั่งนะครับตัวของคุณลุงครึ่งสมัยเจ้าของรถเนี่ย

เจ้าอาวาสบอกเลยโยมโยมไปไหนมาเนี่ยโยมทิ้งรถไว้แบบนี้
รถถูกทุบเข้าไปดูซิว่าทรัพย์สินศูนย์หายไปหรือเปล่า
ทีนี้ครับเจ้าของรถก็เข้าไปตรวจสอบ

ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบด้วยนะฮะ
สำหรับทรัพย์สินที่ศูนย์หายไปนั้นนะครับ
ก็จะมีสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
ส่วนกระเป๋าที่คุณลุงเปิดภาพให้ดู
เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่หายไป

และในกระเป๋าก็จะมีเงินมีทอง

แล้วก็มีทองคำน้ำหนักสามบาทอีกหนึ่งเส้นมีเงิน
สด สามหมื่น บาทในกระเป๋านั่นแหละฮะมีพระเครื่องมีเอกสารบัตรประจำตัวมีใบขับขี่แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่รู้ไหมคุณ หนึ่งล้านกว่าบาท เท่าไหร่คะ อุ้ย
คุณลุงเก็บทรัพย์สินไว้เยอะมากเลยนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะเห็นว่ามีรถจอดอยู่ที่ด้านหน้าวัด

ว่าเจ้าของหายไปนานทิ้งรถไว้นานนะครับ

หรือไม่ก็คนร้ายเนี่ยอาจจะทราบนะฮะว่าคุณลุงครึ่งสมัยเนี่ย
มีพระเครื่องมีพระบูชาที่มีมูลค่าสูง

ทีนี้คนร้ายเมื่อสบโอกาสนะครับก็เลยลงมือก่อเหตุขึ้นนะครับ
ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อนำมาเป็นเบาะแสในการติดตามตัวคนร้าย

เมื่อสักครู่ผมลองโทรไปเช็คกับทางตำรวจเจ้าของคดีนะฮะ
ที่สพสารพีที่เชียงใหม่นะครับ

แล้วก็พยายามที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิด

แต่ว่าบริเวณใกล้เคียงน่าจะมีกล้องวงจรปิด
ให้เห็นเส้นทางการมาขโมยและการหลบหนีของคนร้าย
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวมีความคืบหน้า